ไปกันต่อเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่า
วอร์มเสียงหน่อยไปห้าหกเจ็ดแปดตะรันตันแตนตะรันตันตันตะรันตันแตนตะรันตันตัน
ก็ไม่มีใครเบรกไม่มีใครหยุด
อันนี้ก็ไปไกลเลย มันกำลังมันเลยเชอรี่ คุณขวัญมาก
ถ้าม่วนขนาดนี้ไปยืมไปลำหน้าบ้านคุณณเดชน์หน่อย

นี่เป็นงานดีคุณผู้ชมค่ะณเดชน์คุกิมิยะ
ไม่ใช่ข่าวดีเรื่องงานแต่งนะเขาขึ้นบ้านใหม่พี่จ๋า
บ้านสวยคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานค่ะเจ้าตัวก็ถือเลิกงามยามดี
พฤษภาคมทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ก็ได้นิมนต์พระมาทำพิธีตามประเพณี

เหล่าบรรดาเอฟซีก็เข้ามาคอมเมนต์
วยพรให้หนุ่มณเดชน์นี่นะคะเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็คอมเมนต์แบบว่าบอกว่าให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้แบบร่มเย็นอยู่แล้วรวยอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะมีคลิปหนึ่ง

ภาพที่หนุ่มณเดชน์ค่อยล้างเท้าพระสงฆ์

เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ชื่นชมคุณแม่แก้ว
แล้วก็มีคนสนิทของครอบครัวผู้จัดละคร
รวมไปถึงพี่เอสุปชัยแต่งสวยมาเลยชุดไทยนะ
มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นเลย
และแน่นอนงานบุญวันดีมงคลแบบนี้
หวานใจสาวคุณช่วยส่องซิเห็นอุรัสยาไหมคะ

ส่วนชุดสีฟ้าออกทะเลนั้นพี่เอสุภาชัย
ไม่รู้จะกระเด็นใครเกินใครกันแล้วนะคุณผู้ชมนะงานนี้
เอาเป็นว่าสวยสดงดงามนี่แค่บันไดบ้านเขายังสวยขนาดนี้เลย
แต่น่าเสียดายนิดนึงไม่เห็นบ้านเลขที่

เขาถือเลิกดีวันที่สิบสามพฤษภาคม

พฤษภาพฤษภาคมมันเดือนห้า

หรือจะแถมหกหกไปก็ได้นะปีหกหกเนี่ย
เออ ไปให้สุด ค่ะ
ใดๆคือบ้านสวยมากนะคะ ยินดีด้วยนะคะณเดชน์ค่ะ